ใกล้จะเปิดเรียนกันแล้วแต่บางโรงเรียนเขาเปิดแล้วก็มีนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เรียนออนไลน์นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมีเพจดราม่า ใช่ค่ะ
มีนโยบายแปลกให้เด็กต้องไปซื้อกระเป๋า

ไม่อยากจะเสียค่าใช้จ่ายที่มันเยอะอะค่ะ
มันจะสามารถปรับเปลี่ยนรถอะไรตรงนี้

ทำให้มีพิธีกรดาราดังอย่าง

พอเห็นโพสต์นี้เธอก็เป็นแม่คนเหมือนกัน
ดูแลลูกอยู่ของน้องชายนะ

ในมุมนี้ณขณะนี้ผู้ปกครองกำลังลำบาก
หลายคนไม่มีจะกินเป็นเรื่องสำคัญมาก
เป็นไปได้ไหมที่ทางโรงเรียนจะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในช่วงนี้
อนุโลมให้เด็กใส่ชุดอะไรไปก่อนก็ได้
เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง
รองเท้านักเรียนถ้ามันครับยังไม่ต้องซื้อ

เราก็เลยถามดีเจต้นหอมหน่อยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวฟังนะฮะ คือเอาจริงที่โพสต์ไป
หอมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นปัญหาหนึ่งอย่างในสังคมเราเหมือนกัน
ยิ่งช่วงนี้มันจะเปิดเทอมอะนะคะ เรื่องเสื้อผ้านักเรียนอะจริงๆมันเป็นปัญหาหลังสุดเลยนะ
ถ้าเทียบกับเรื่องของปัญหาปากท้องหอมจะให้ความสำคัญปากท้องเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่ง
ที่เขาขอชุดนักเรียนใหม่เนี่ยเพราะว่าลูกโตขึ้นลูกต้องใช้
และบางโรงเรียนเนี่ยก็อยู่ๆมีการเปลี่ยนเครื่องแบบ
หรือมีข้อกำหนดว่าคุณจะต้องใช้กระเป๋าที่ซื้อจากทางโรงเรียนเท่านั้น
กระเป๋าซื้อข้างนอกสมมติร้อยกว่าบาทอ้าวโรงเรียนขายสี่ถึงห้าร้อยอะ
ล่าสุดนะครับวันนี้นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เปิดเผยว่าหลังจากมีผู้ปกครองร้องเรียนเรื่องการเก็บเงินบำรุงการศึกษา
ค่าธรรมเนียมการศึกษาอะไรต่างนานาคือค่าเทอมร้องเรียนมาเนี่ยครับ
เลยมีประกาศออกมานะครับเป็นคำสั่งนะครับสำหรับภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
ให้สถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ
ไปดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการเว้นค่าธรรมเนียมยกเว้นค่าธรรมเนียมการศึกษา
เนื่องจากในช่วงนี้เนี่ยต้องเรียนออนไลน์อยู่แล้ว
หรือว่าโรงเรียนไหนที่จะเปิดเรียนให้ไปเรียนปกติ
ก็ต้องขออนุญาตกับทางจังหวัดต่างก่อนว่าโอ้โหคุณมีความปลอดภัยเต็มที่ในการดูแล

ยกเว้นก็คือวิชาไหนที่ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเรียนต้องสอนตามปกติ

เดี๋ยวก็ดูนะครับว่าในผลทางปฏิบัติเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะเกี่ยวกับ
ต้องคืนให้แต่ว่าในส่วนที่บางโรงเรียนจ่ายไปแล้ว
ถ้าจ่ายไปแล้วเนี่ยคืนแต่ถ้ายังไม่ได้จ่าย
ให้ผ่อนปลนยืดเวลาให้ได้บ้างบางส่วนด้วยนะคะ
หรับที่ยังไม่ได้เก็บใช่ก็ยืดเวลาไปก่อน
ยืดเวลาไปได้ ด้วย นะคะคุณผู้ชมผ่อน ปรนไปก่อนนะฮะ